นี้ต้องบอกว่ากู้ภัยไทยเนี่ยหัวใจเกินร้อยจริงๆทำได้ทุกอย่างได้ทุกงาน
เหตุการณ์นี้คือมีผู้หญิงคนหนึ่งเขายืนถ่ายภาพทะเลอยู่ที่สะพานที่จังหวัดชนบุรี
ปรากฏว่าเธอถ่ายรูปแล้วมือถือมันตกลงทะเล
กู้ภัยก็เลยลงไปช่วยงมนะคะท่ามกลางโคนเลยอะ
ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็สามารถงมจนหาเจอ
นี่เป็นหน้าที่กู้ภัยด้วยนะ งมโทรศัพท์แล้วมันมืด ขนาดเนี้ย
แล้วดูสิก็มืดอะนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยธรรมรสมีมณีรัฐเนี่ยเขาช่วยกันลงไปงมหาโทรศัพท์มือถือ
ซึ่งร่วงตกทะเลจมโครน เนี่ย รู้จริงจังมากนะ
บันดงบันไดลงไปปีนลงไปแล้วยังต้องไปงมหาในโครนอีกอะ
ใช้เวลาอยู่ประมาณสามสิบนาทีก็ไปเจอจนได้ค่ะ
โทรศัพท์สภาพคือเปื้อนโคลนเลยแล้วก็นำมาให้เจ้าของได้สำเร็จ
คะ เจ้าของโทรศัพท์มือถือคนนี้ชื่อว่านางสาวดาวอังคารวงละคร
อายุสามสิบสี่ปีนี่แหละค่ะคนนี้ เธอดีใจมากน้ำตาคลอเลย ค่ะ
พอได้โทรศัพท์มารีบตรวจเช็คมือถือใหญ่ แล้วก็เล่าบอกว่าตอนที่มาเดินเล่นบนสะพานเนี่ย
ในอำเภอเมืองชนบุรีก็ถ่ายเซลฟี่กับทะเล
ปรากฏว่าโทรศัพท์มือถือของเธอราคาเกือบสามหมื่นบาทมันร่วงลงทะเลไป
ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงน้ำลงเห็นโครนเลยอะ
โดยส่วนตัวเธอบอกว่าเธอไม่ได้เสียดายนะมือถือเกือบสามหมื่นก็ไม่ได้เสียดายตัวเครื่อง
แต่มันผูกพันกับโทรศัพท์เครื่องนี้เพราะว่ามีรูปแม่
มีรูปพ่อที่เธอถ่ายไว้ก่อนเธอจะทำงานที่ชลบุรี อันนี้คือสิ่งสำคัญของเธอเลยนะคะ
รูปนี้ถือว่ามีคุณค่าทางจิตใจมากถึงแม้โทรศัพท์จะพังก็ไม่เป็นไร
อยากได้คืนจะเอาไปซ่อมจะเอาไปกู้รูปพ่อรูปแม่ที่อยู่ในเครื่องนี่ไง
ล้างโคลน สภาพก็คงใช้ได้อยู่นะคะ ซึ่งนางสาวดาวอังคารเจ้าของโทรศัพท์เนี่ย โอ้โฮ ล้าง โอ้โฮ
โอ้โหดูสิ กล่าวขอบคุณและชื่นชมเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะ เละ
ที่ทำให้เธอได้ทุกอย่างจริงๆบอกว่าแหมพอเห็นอย่างนี้
แล้วอยากมาทำงานกู้ภัยบ้างจะได้ช่วยเหลือคนอื่น
เพราะว่าเวลาตัวเองเดือดร้อนถึงรู้ว่าถ้าเราได้ช่วยเหลือคนอื่นเนี่ย
ก็คงรู้สึกดีมีความสุขเหมือนกันนะ อืม มือถือ อืมขอบคุณแทนด้วยนะคะ
ดูสิยิ้มดีใจอะ ค่ะ ใช่ค่ะ มีความสำคัญทางจิตใจ
เรื่องแบบนี้บางทีมันไม่ได้อยู่ที่มูลค่าของจริงนะคะ